เรื่องของการทวงหนี้ค่ะคลิปเนี้ยในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
คือมีผู้หญิงคนนึงพยายามจะอธิบายคนที่มาทวงหนี้ ว่าเธอไม่ ได้เป็นลูกหนี้มาคุยด้านนอกเลยค่ะ
คือไปทวงหนี้ถึงที่ทำงานเลยนะแต่เธอบอกว่าหนึ่งเลยเธอไม่ได้เป็นลูกหนี้ มามาคุย เลยค่ะ
สองเธอไม่ได้เป็นคนค้ำประกันให้ด้วยลูกหนี้ตัวจริงคือแฟนเก่าเธอ
แล้วเธอพยายามจะอธิบายว่าเลิกกับเขาไปนานมากแล้วมาทวงเงินเธอถึงที่ทำงาน
บอกเธออายเพื่อนร่วมงานอายคนมากอะค่ะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เอาก่อนชื่อเนี่ยเป็นคน มาคุยด้านนอกเลยค่ะ มามาคุยเลยค่ะ
แล้วนี่คือเป็นคนซื้อไหมเป็นคนซื้อไหม
เป็นคนค้ำไหม ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว แอร์อยู่บ้านพี่ไหม
แล้วคือเป็นชื่อไหมเป็นคนซื้อไหมเอาก่อน
ชื่อเนี่ยเป็นคนซื้อไหมเป็นคนค้ำไหม
แล้วมาถึงที่ทำงานไม่ใช่บอกว่าเลิกกันแล้ว
ตามที่ข้อความในคลิปด้วยนะคะที่เธอฝากถามเอาไว้ว่าทวงหนี้แบบนี้ถูกกฎหมายไหม
เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ด้วยนะคะแต่เล่าเรื่องคลิปกันก่อนนิดนึง
คือคลิปนี้จริงแล้วยาวประมาณสองนาทีกว่า
ก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนี้ พยายามที่จะชี้แจงกับแก๊งทวงหนี้
ที่บุกไปทวงหนี้ถึงที่ทำงานของเธอ
พยายามจะบอกว่าคนที่เป็นหนี้ตัวจริงคือแฟนเก่าเธอ
เธอเลิกไปนานแล้วเธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหนี้สินอันนี้
ในสัญญาเงินกู้ก็ไม่ใช่ชื่อเธอเธอไม่ได้เป็นคนซื้อเธอไม่ได้เป็นคนค้ำ
ทำไมมาทวงหนี้ข่มขู่คุกคามทำให้เธออับอายเสียการเสียงานแบบนี้
คือคนที่มาทวงหนี้เป็นผู้ชายนะคะมากันสองคน
คนที่มาทวงหนี้เขาบอกว่าก็มาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ระบุไว้ในเอกสาร
ที่มาหาเธอก็เพราะว่าตอนนี้ติดต่อลูกหนี้ไม่ได้
อะไร งานนี่มาคุกคามเนี่ยเสียเวลาการทำงานหัวหน้าก็ด่าเนี่ย คืออะไร เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรอะ เอาแล้วเกี่ยวอะไรแล้วเป็นแล้วแล้วชื่ออยู่ในคนซื้อคนค้ำไหมเป็นคนค้ำไหม ผมโทรมา พี่ไม่รับไงไม่คุยไง ก็เขาจะติดตามสินค้า ชื่ออยู่
แล้วแฟนต้องรับผิดชอบทุกอย่างไหม อะไรนะ

แล้วถ้าเกิดเขาฆ่าคนตายพี่ต้องรับผิดชอบไหม

ทำไมต้องมาตามพี่
เดี๋ยวเราหาคำตอบให้ว่าตกลงแล้วการทวงหนี้แบบนี้มันถูกกฎหมายไหม

เราไปถามทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะคะ
ทนายภัยศาลบอกว่าการทวงถามหนี้ตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้เนี่ยระบุเอาไว้ว่า
ห้ามไม่ให้เจ้าหนี้ทวงหนี้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้
การไปทวงหนี้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือจำ คุกไม่เกิน หนึ่งปีหรือ ทั้งจำ ทั้งปรับเลยนะ คะ แล้วถ้าเกิดเขาฆ่าคนตาย พี่ต้องรับผิดชอบไหมแล้ว ทำไมต้องมาตามพี่ แล้วทำไมถึงมาตามพี่ทำไมถึง และการทวงหนี้นะครับเขาห้ามไม่ให้ข่มขู่ประจานหรือทำร้ายร่างกายหรือทำให้เสียทรัพย์นะครับอาจมีโทษจำคุกถึงห้าปีและปรับถึง ห้าแสน บาทนะครับก็ฝากไว้ยังเจ้าหนี้นะครับการทวงหนี้ใดๆขอให้ทวงตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติ
เราก็คุยกันอยู่ตลอดเป็นหนี้ต้องใช้หนี้
แต่การทวงหนี้แบบผิดกฎหมายมันก็ทำไม่ได้
เป็นแฟนเก่าเลิกไปแล้วด้วย คือถ้าฟังจากทนายภัยศาลเนี่ย ใช่ค่ะ
ต่อให้เป็นแฟนปัจจุบันคุณก็ไปทวงเขาไม่ได้เขาเป็นคนละคนกันนะ ใช่ค่ะ
แต่เหมือนกับว่าตอนที่เป็นหนี้กันเนี่ยคงจะให้เบอร์โทรศัพท์เธอเป็นผู้ติดต่อได้อีก
คนนึงอะไรแบบนี้ไม่ได้ค้ำไม่ได้อะไรด้วยนะ
เป็นคนที่แบบติดต่อได้แค่นั้นเอง
อย่างนี้น่าฟ้องกลับเหมือนกันนะ ถ้าลองฟ้องกลับให้เป็นคดีตัวอย่างบ้างนะ